เริ่มกันที่สาวสวยนักแสดงคนนี้ค่ะ
ที่บอกว่าเธอนั้นหอบผ้าหอบผ่อนค่ะ
ย้ายไปอยู่กับแฟนหนุ่มที่ชื่อว่าไอติม

หลังมีข่าวเมาส์แรงนะคะว่านักแสดงสาวหน้าหวานนิชาณัฐนิชานั้น
หอบกระเป๋าไปอยู่ร่วมบ้านชายคาเดียวกับแฟนหนุ่มไอติมพาริสค่ะ
ล่าสุดนั้นเจ้าตัวออกมาปฏิเสธด้วยท่าทีที่ตกใจ
พร้อมยืนยันนะคะว่าไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นแน่นอน
ทั้งนี้ค่ะนักแสดงสาวยอมรับเลยนะคะว่าไปพบเจอที่บ้าน
ทานข้าวกับครอบครัวของทั้งสองฝ่ายบ้าง
แต่ก็ไม่มีเรื่องเฉาอย่างที่หลายคนนั้นคิดค่ะ
ส่วนตัวก็ไม่ซีเรียสค่ะแล้วก็ไม่กังวลอะไรกับข่าวลือ

เผยด้วยนะคะว่าความสัมพันธ์ช่วงนี้เป็นไปอย่างเรียบง่ายค่ะ
มีบ้างที่ไม่ได้พบเจอกันเพราะว่าฝ่ายชายนั้นต้องไปบินค่ะ

ก่อนจะยืนยันค่ะว่าเรื่องระยะทางไม่ใช่ปัญหาความรักของทั้งคู่ค่ะ
แฮปปี้ดีค่ะพี่ติมเขาก็ทำงานต่างประเทศด้วยไม่ติดเลยค่ะ
ไกลกันแต่ว่าเราก็ยังติดต่อกันเรื่อยค่ะ
ไม่ได้ไปเลยค่ะเพราะว่า ก็ทำหน้าที่ของตัวเองก่อนนะเนาะ
มันห่างกันยังไงเราก็ได้คุยไลน์คุยอะไรกันเรื่อยอยู่แล้วค่ะ
ตกใจนะคะ เพราะว่า ไปค้างนี่คือแบบไม่อะค่ะ
ไปเยี่ยมเยี่ยนอย่างนี้ค่ะมีอยู่แล้วค่ะ

ก็มีครอบครัวพี่ติมอยู่ด้วยค่ะ
ก็บริสุทธิ์ใจเวลาไปเที่ยวเราก็ไปเที่ยวกันปกติ

เราก็ไปทานข้าวกับครอบครัวเขาอยู่แล้วค่ะ